คุณผู้ชมค่ะมาดูความบันเทิงกันต่อเลยดีกว่า
กับความบันเทิงในการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตเบบีกันทั้งหลายนะ
ละบ้านช่วงนี้แหม่กิจกรรมเยอะแยะกันเลยนะฮะ

เริ่มกันที่เดมี่เคลือบช็อกโกแลต

เมนูใหม่เลยนี่แหละเริ่มที่น้องเดมี่เข้าครัวคุณผู้ชมหลายคลิปแล้วนะ
เราได้เห็นพี่น้องคู่นี้ทำกิจกรรมทำขนมขนมกัน

ลงมือไปได้แป๊บเดียวคุณดูสิ
อันนั้นไม่ใช่สีผ้ากันเปื้อนสีน้ำตาลนะคะ

็อกโกแลตกับเด็กคุณผู้ชมของหวานมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
มันก็ยั่วยวนหัวใจนะอดไม่ได้ที่ต้องทำไปชิมไปค่ะ
เต็มไม้เต็มมือเต็มตัวไปซะหมดเลยนะคะ
อร่อยจนสยากจะแบบอาบไปเลยทั้งตัวได้ไหมคะพี่
ผ้ากันเปื้อนที่ใส่ไว้ก็เหมือนไม่รู้จักกันอะไรได้แล้วคุณผู้ชม

น่าจะต้องทิ้งไหมหรือจะต้องซักดียังไง

มาต่อกันที่บ้านสี่อหันศากันหน่อยนะคะบ้านนี้
เขาเรียนออนไลน์วิชาศิลปะกัน

มือสีฟ้าน้ำทะเลมาเลยจ้า

จนแม่งงนะคะว่าลูกไปเรียนอะไรมา
วิชาอะไร ศิลปะ ศิลปะ ศิลปะแต่ขอดูอีกทีสิ ขอดูอีกทีนึง ไหนขอดูมือด้วย
ทำไมนี่มันเละขนาดนี้ครับ ออกู๊ดพี่ชายก็ไม่ห้ามน้องหรอกนะออเกสก็พากันเลอะเทอะกันไปเลยนะ
ขนาดนั้นอยากรู้ไปโดนอะไรมา จินตนาการเด็กๆไป ศิลปะศิลปะไม่ใช่ศิลปะนะศิลปะ
เออ เด็กๆช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบว่าดูแลนิดนึงแล้วกันเพราะเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะ คะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม